พาไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ถนนค่อนข้างโล่งหน่อย
คนขับรถยนต์เขาบอกว่ารถกระบาดเนี่ยปาดออกมาตัดหน้าเขากระทันหัน
เขาหลบไม่ทันก็เลยเฉียวชนรถของเขา
คนขับกระบะเป็นตำรวจด้วยเป็นตำรวจอย่างเดียวไม่พอ
เห็นเขาบอกว่าสืบย้อนประวัติกลับไป
จะมีเหตุอุบัติเหตุกระบะไปชนกับรถอีกคันนึง
ทำให้คู่กรณีเสียชีวิตด้วย
เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะว่าเรื่องนี้เป็นยังไง
ให้ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ
นี่ค่ะเป็นจังหวะแบบนี้
เขาบอกเขาขับมาดีดีคนขับรถยนต์น่ะ
ริมถนนกาญจนาพิเศษมุ่งหน้าบางบัวทองอะค่ะ
แล้วอยู่อยู่กระบะฟอร์ดสีดำ
ทะเบียนหนึ่งทพฮนฮกหนึ่งเก้าเก้ากรุงเทพ
ก็ปาดหน้าเขาเข้ามาแบบนี้

หน้ารถกระบะเนี่ยไปชนอัดอยู่กับแท่นปูนนะคะ

ร้อยตำรวจโทนิคมลอมเศรษฐีวัยห้าสิบเก้าปี

ตัวออกมาจากภายในรถนะคะแล้วก็นั่งอยู่ตรงทางเท้าก็ได้รับบาดเจ็บแล้วค่ะที่ใบหน้ากับ
จมูกเนี่ยเป็นแผลเปิดเลย กู้ชีพป่อเต็กตึงก็เลยต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลศิริราชนะคะ อันนี้ขออนุญาต
เป็นแผลน่ากลัวอยู่ สำหรับคู่กรณีที่โดนปาดหน้านะคะก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรแต่ว่ารถด้านหน้าขวาของเขาเนี่ย
ได้รับความเสียหายแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ภาพกล้องหน้ารถของเขาเขาบอกเขาขับมาดีดีนะ
อยู่รถคันนี้ไม่รู้มาจากไหนแล้วก็ปาดมาทางซ้ายของเขา
แล้วก็หลุดซ้ายออกไปเลยเขาหลบไม่ทันจริงไม่ทันรู้ตัวด้วย
ทีมข่าวเราก็โทรคุยกับเขาอะนะคะเขาก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังด้วยค่ะ
ผมก็งงเข้ามาอยู่ด้านหลังผมก็ผมก็ขึ้นคู่ขนานลอยฟ้ามาก็มาจากออฟฟิศมาก็
ขับปื้นมาอีกแล้ว แล้วก็มาปาดเข้าผมเลยก่อนสี่ทุ่มเลยครับเพราะว่า
จะไปช่วยแต่ว่ามันติดอยู่ซากไงผมไม่กล้าไปช่วยเขา
แต่ถ้าดูภาพจากกล้องหน้ารถดูเวลามุมบนขวา
มันคือตีหนึ่งกว่าแต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่
คือช่วงเวลาจังหวะที่เกิดเหตุคือเกือบเกือบจะสี่ทุ่มยัง
จุดเกิดเหตุอยู่ซอย สิบเอ็ดทับหนึ่ง ถนนกาญจนาภิเษกขาออก
ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวง

เคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้าที่หักออกจากพื้นที่
ก็ใช้รถเครนเล็กชักลากเคลื่อนย้ายออกไปนะคะ
แล้วก็เตรียมนำเสาใหม่มาติดตั้งแทน
การทำงานเจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างยากลำบากอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมีน้ำปลาปลาไหลอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ
ก็ต้องประสานกับสำนักงานการประปาให้ตัดน้ำชั่วคราวก่อนนะคะ

ขุดหลุมตั้งเสาไฟเร่งจ่ายไฟฟ้าให้กับประชาชน

แล้วค่อยเปิดใช้น้ำตามปกติ
ทีมข่าวเราก็ถามเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะคะว่า

ซึ่งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบอกว่าแจ้งความไว้ที่สอนอธรรมศาลาเรียบร้อยแล้ว
ความเสียหายเนี่ยประเมินเบื้องต้นอยู่ที่หนึ่งแสนบาทค่ะ
ส่วนจุดเกิดเหตุก็ยังพบว่ามีร่องรอยการชนด้วยความเร็วสูงนะคะ
มีรอยล้อรถยนต์กระจกแล้วก็เศษอุปกรณ์ตกแต่งรถกระจายเกลื่อนอยู่ในพื้นที่ด้วยค่ะ
นอกจากนี้การตรวจสอบข้อมูลนะคะพบว่าย้อนกลับไปค่ำวันที่ สิบสอง เมษายน ปี ห้า
ก็คือหกปีที่ผ่านมาตรวจสอบประวัติของร้อยตำรวจโทนิคมที่เป็นคนขับรถกระบะเนี่ยค่ะ
คือมันมีเหตุการณ์คือเขากำลังขับกระบะกลับบ้านนะคะ
อยู่อยู่มีรถยนต์ที่จอดอยู่เนี่ยขับมาตัดหน้าเขาแล้วเขาเบรกไม่ทันก็เลยชนเข้าไปอย่างจัง
ทำให้ชายคนขับรถวัยเจ็ดสิบสามปีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ส่วนภรรยาวัยหกสิบเจ็ดปีที่นั่งมาด้วยบาดเจ็บนะคะหัวแตกแล้วก็แขนขาหักค่ะ
ซึ่งร้อยตำรวจโทนิคมตอนนั้นเนี่ยก็บาดเจ็บเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุนะ
บาดเจ็บจากการที่เขากำลังยืนรอให้การกับตำรวจแล้วมีชายชะกันถือขวดเบียร์มาตีหัวแล้วหนีไปค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าชายชะกันนี้เป็นใครด้วยนะอยู่ก็มาตีหัวเขาระหว่างรอให้การกับตำรวจแล้วก็หนีไปเฉยเลย
ครั้งนั้นเนี่ยร้อยตำรวจโทนิคมถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
แล้วครั้งนี้จริงก็ยังไม่ได้ไปการพูดคุยเพราะว่าตอนนี้ก็คือส่งไปที่โรงพยาบาลรักษาอาการบาดเจ็บเบื้องต้นก่อน
เดี๋ยวน่าจะมีความคืบหน้าออกมาแหละว่า จะต้องแจ้งข้อหาอะไรอีกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงขับรถแบบนั้น
เพราะว่าถ้าจะดูภาพจากกล้องหน้ารถมันก็เห็นชัดแหละว่าโอ้โหมาจากเลนขวาสุด
แล้วก็ปาดมาฟื๊บเข้าข้างทางอย่างนี้เลยนะคะ